คนนี้นะคะน้องเบลล่ารานีก็คือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
เบลล่าเขาก็มีโอกาสไปทำบุญเนาะที่วัดใกล้บ้าน
วัดประจำของน้องเบลล่าเขาเนี่ยแหละคราวนี้เนี่ยชวนคุณแม่ไปด้วย
เป็นงานบุญใหญ่ประจำปีของทางวัดเลยค่ะเป็นงานห่มผ้าองค์พระนั่นเอง
ซึ่งน้องเบลล่ากับคุณแม่ปราณีนะคะได้ร่วมบุญกันในพิธีห่มผ้าองค์หลวงปู่ทวดค่ะ
ซึ่งทางวัดพระยาสุเรนนะคะจะทำเป็นประจำทุกปี
ในสัปดาห์ที่สามของเดือนสิงหาคมค่ะซึ่งในปีนี้นะคะ
ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคม ถือฤกษ์ดีเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
ในภาพจากทางเพจของวัดพระยาสุเรนนะคะ
ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศของการทำพิธีห่มผ้าองค์หลวงปู่ทวดค่ะ
โดยมีน้องเบลล่าแล้วก็คุณแม่นะคะรวมจุดทูบเทียนก่อนเริ่มพิธีด้วย
พร้อมทั้งบอกด้วยบอกว่าปีนี้เนี่ย
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดหนักมากๆเลย
ทางวัดเนี่ยก็ไม่ได้จัดงานใหญ่โตอะไรค่ะแล้วก็ไม่ได้เชิญใครด้วย
ขอพรจากหลวงปู่จงคุ้มครองลูกหลานให้ผ่านพ้นวิกฤตโรคลายนี้ให้ปลอดภัยกันทุกคนเลยนะคะ
แล้วเห็นน้องเบลล่าแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้นึกถึงละครเรื่องล่าสุดของน้องเบลล่าเนาะ
ราม่ามาเล็กๆเหมือนกันมีอัยการท่านหนึ่งเนี่ยออกมาตำหนิ
เนื้อหาของละครว่าเออมันบิดเบือนหรือเปล่า
มันไม่สมจริงหรือเปล่าซึ่งล่าสุดนะคะทางผู้จัดค่ะ
พี่ต้นชนลำพีก็ได้โร่ไปนัดเคลียร์กับท่านอัยการสูงสุดค่ะ
โดยมีพี่หนุ่มกัญชัยนะคะเป็นคนนัดให้

ทางละครเนี่ยต่อจากนี้จะขึ้นคำอธิบายให้
บอกว่าเนื้อหาที่เห็นเป็นการสร้างขึ้นค่ะ
ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ไม่มีเจตนาให้อาชีพใดเสื่อมเสียอีกด้วย
เรียกว่าเป็นการเข้าไปพูดคุยปรับความเข้าใจ
แล้วก็ชี้แจงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ถ้าจะให้ข้อมูลในเรื่องที่ถูกต้อง
แต่เชื่อว่าแฟนละครหลายคนเข้าใจนะว่า

ใช่ค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยคู่จิ้น
พระนางของเรื่องนี้เนี่ยน้องเบลล่ากับน้องพีคเนี่ย
ยังเตรียมจัดงานแฟนมิตติ้งออนไลน์ครั้งแรกด้วย
เป็นการฉลองความปังดังทะลุโซเชียลกันไปเลยค่ะ
โอ้โห ละครเรื่องนี้นะ เราก็ติดตามดูนะฮอตจริงๆ

ดูละครเนี่ยก็ให้ดูไปเพื่อความสนุก
เพราะว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ห่างกันแค่ไหน
เราก็อาจจะมีเนื้อคู่ที่รออยู่ก็ได้คุณผู้ชม